ข่าวต่อไปนี้ยังอยู่ที่ชนบุรี

ผู้ชายก็เร่ร่อนผู้หญิงก็เร่ร่อน

พบรักกันไม่ว่าหรอกพบรักกัน
พอพบรักปุ๊บมันก็มีความรักเกิดขึ้น
แล้วก็อยากมีความสัมพันธ์ทางเพศกัน

ไม่มีบ้านก็มีมันกลางแจ้งนั่นแหละ

มันอยู่ที่บริเวณหน้าตึกแถวคือเขาก็นอนตรงนี้แหละ
แต่เขาอยากมีอะไรกันเขาก็มีนั่นแหละ
ผู้ชายอายุเยอะแล้วประมาณสักหกสิบตอนที่ไปเจอเนี่ยไม่ได้สวมกางเกงนะ
แล้วผู้หญิงก็สักสี่สิบนอนเมาเหมือนคนเมาไม่มีสติผู้หญิงก็ไม่สวมท่อนล่าง
คือที่เห็นกองอยู่ที่ขาเมื่อกี้คือกางเกงขาสั้นของ
กางเกงเปลือยครับเพราะว่าถูกรูดลงมาอยู่ข้างล่างกองไว้ที่ปลายเท้า
มีคนไปเห็นก็แจ้งตำรวจอะลุกขึ้นมาสิแต่งตัวให้มันเรียบร้อยก่อนสิเดี๋ยวมาคุยกันสิ
ยังไงกันนะฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเร่ร่อนมาจากอำเภอพานทองแล้วก็เพิ่งเข้ามาที่อำเภอบ้านบึง
วันเดียวไปเจอฝ่ายชายคนนี้อยู่ที่บ้านพักใกล้กันจุดที่เขามาเร่ร่อนเหมือนกัน
มักจะเร่ร่อนของเงินจากชาวบ้าน ฝ่ายชายเนี่ยบอกว่ารู้สึกต้องตาต้องใจผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่แรกเห็นเลย
รักแรก รักแรกพบ ก็เลยเกิดความรักใคร่ขึ้นมาชอบพอกัน
หลังจากนั้นผู้หญิงเร่ร่อนคนนี้ก็เลยตามมาอยู่ด้วยกันที่ริมถนนหน้าตึกนี้
กลายเป็นจุดพอดรักที่เขาอยู่ด้วยกันนะฮะ

ไปอยู่กินกันเป็นเรื่องเป็นราวสิ
แต่ฝ่ายชายไม่ยอมบอกว่าก็ที่บ้านก็มีคนอื่นอยู่แล้ว
ที่บ้านก็มีคนอยู่อยู่แล้วนะฮะคือไม่อยากพากลับไปเพราะที่บ้านมีคนอยู่อยู่แล้ว
ตำรวจก็เลยพาตัวผู้หญิงคนนี้ไปที่โรงพักเพื่อติดต่อให้ญาติไปรับ
แต่ฝ่ายหญิงร้องไห้ด้วยความเสียใจคือฉันไม่อยากจากผู้ชายคนนี้

ฉันรักเขาฉันไม่อยากไปโผล่เข้าไปกอดกราบเท้าฝ่ายชายด้วยความอาลัยอวร
เหมือนแบบรักกันมาช่วยชีวิตอะคุณเอาไปฟังเสียงช่วงนี้นะฮะ
กูห่วงมึง ถึงจะอยู่กันแค่ อ่าโอเค
ย็นนี่ก็พอแล้ว เออเขาไม่ทำให้กูหรอก หนูก็ห่วงลูกเหมือนกันแหละ
เราก็จะผิดกฎหมายอะไร แล้วก็พากูไปส่งบ้าน เออไปเถอะ กูไม่เป็นไรหรอกกูเป็นห่วงมึงแค่นั้นแหละ มาอยู่ด้วย
โอ้ยมันไปอยู่ยังไงผู้หญิงผู้ชาย เอาก็บ้านลุงก็มี
ผมมีเนี่ย เอ้า
ประมาณว่าที่บ้านคุณลุงเขามีภรรยาอยู่แล้วแหละ
แต่คุณลุงไม่ยอมอยู่บ้านก็เลยไม่อยากพาผู้หญิงคนนี้กลับไปที่บ้าน

เขาบอกว่าความรักจริงแล้วเนี่ยระยะเวลามันไม่สามารถวัดได้หรอก
มันอาจจะเกิดเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวแต่ว่าแบบ

จะเป็นคนเร่ร่อนแต่ว่ามันก็มีความรักได้เหมือนกันเนอ
คือความรักมีได้แต่ทำแบบนี้กลางถนนไม่ได้ค่ะ
ทีนี้คนที่เขาแจ้งเขาบอกว่าเขาเป็นพ่อค้าขายผลไม้ตลาดนะ
เขาบอกว่าโอ้ยทั้งคู่นั้นร่วมเพศกันแบบนี้
กลางแจ้งมันก็ไม่เหมาะสมอะนะเออ

เขาก็เลยบอกว่ามันมีเด็กมีเยาวชนผ่านไปผ่านมาก็แบบว่า
คือไม่ได้รังเกียจนะแต่ว่าก็ไปหาที่ที่มันมิดชิด
หรือว่าจะไปอยู่บ้านใครอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
ก็เลยแบบเรียกกันไปตักเตือนหน่อยละกันเนอะนะครับ